สลับมาดูเรื่องอุบัติเหตุบ้างคุณผู้ชมฮะ

น้องมสี่คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา

โดนรถเก๋งชนเต็มแล้วรถเก๋งถลาย

เป็นนาทีชีวิตเลยรถเก๋งขาวเนี่ยไปชนมอเตอร์ไซค์

บริเวณปากทางเข้าบ้านคำผักกูดครับ

ไกลกว่าสามร้อยเมตรไปชนซุ้มร้านค้าแล้วก็ชนมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าร้านชำ
แล้วก็มีกระบะด้วยนะกระบะของเจ้าของร้านเจ้าจอดอยู่ด้วย
เหตุเกิดสี่โมงเย็นหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้มันทำให้น้องมสี่ชื่อน้องปรีชาอายุสิบหกปี
คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยครับ
ส่วนนักเรียนชายอายุสิบหกปีอีกคนที่ซ้อนท้ายมาด้วยกัน
คนนั้นก็เจ็บสาหัสนะนั่นน่ะคนเจ็บอยู่ตรงกลางถนน

เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโพนทองเลยครับ
ชาวบ้านเขารู้จักกันดีนะแยกตรงนี้เป็นแยกวัดใจ
เป็นเนินสูงและทางโค้งด้วยตัดกับสี่แยก
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับมีผู้เสียชีวิต
อย่างน้อยนี่ต้องเดือนละครั้งนะต้องมีนี่ชาวบ้านบอก

จะได้ลดอุบัติเหตุหน่อยส่วนคนขับรถเก่งครับ
ทางตำรวจสพโพนทองคุมตัวไปสอบสวน

แล้วก็สอบประคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวไปที่
บ้านของนักเรียนที่เสียชีวิตเด็กมสี่
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเลยครับ
นี่จังหวะที่ชนไปส่วนนี้เป็นที่บ้านนะ
ก็จัดงานศพครับ ญาติพี่น้องยังทำใจไม่ได้ อืม

คุณพ่อของน้องปรีชาชื่อคุณพ่อสมานเนี่ยบอกว่า
ลูกชายพ่อเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย
ส่วนตัวพ่อเองก็ทำงานอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
วันเกิดเหตุเนี่ยหลังเก็บร้านนะก็ทำก๋วยเตี๋ยว
จะไปฝากลูกชายโอ้โหลูกชายไม่ทันได้กินคุณผู้ชมฮะ
ลูกสาวคนโตของคุณพ่อเนี่ยโทรมาบอกพ่อบอก
พ่อ น้องโดนรถชนเสียชีวิตไปแล้วน้องปรีชา
พ่อสมานบอกตกใจจนทำอะไรไม่ถูกครับ

พ่อนี่รีบไปดูเลยรีบไปดูลูกชาย
เห็นสภาพลูกชายพ่อแทบเป็นลมครับ
และก่อนหน้านี้วันสองวัน อยู่ดี
ดีนะคุณพ่อก็คิดอยากจะใส่แต่ชุดดำไม่รู้เป็นอะไรนะ
แต่คุณพ่อเองก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้าย
กับลูกชายจนถึงขั้นเสียชีวิตครับ
แสดงความเสียใจกับคุณพ่อและครอบครัวของน้องปรีชาด้วยฮะ